ส่วนสองสามีพันรยานะคะ
เป็นเจ้าของร้านขายของมือสองในจังหวัดราชบุรี
ก็ต้องให้กำลังใจเช่นเดียวกัน
เพราะว่าตอนนี้น่าจะเป็นลม

จะเปิดพัดลมก็ยังไม่กล้าเปิดเลย
บางทีกลางคืนเมื่อคืนที่ผ่านมาอาจจะนอนแบบอยู่ในความมืดก็ได้ เพราะว่าค่าไฟค่ะเขาบอกว่าร้านบ้านเขาเนี่ยนะเป็นร้าน ช็อก
ขายของมือสองด้วยนะค่าไฟเดือนล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะหนึ่งแสนกว่าบาท
ทค่ะ เธอยังงงอยู่เลยเอ๊ะบ้านฉันเปิดเป็นโรงงานผลิตรถยนต์หรือเปล่า

นักข่าวได้ยินแบบนี้ก็เลยไปพูดคุยเลยนะคะ
กับนางวิรยาแสนอุบลอายุสี่สิบสี่ปีค่ะ

ไปเจอเนี่ยเธออยู่กับสามีเลยนะ

ช่วงนั้นช่วงเวลานาทีช็อก
บอกกำลังคิดเงินให้ลูกค้าอยู่

เขาก็ขี่รถจักรยานยนต์มามาวางบิน
บินค่าค่าไฟฟ้าประจำเดือนให้

แต่หลังจากคิดเงินให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อย

ขึ้นมาดูตรวจสอบอย่างละเอียด

ค่าไฟฟ้าเดือนพฤษภาคม
ยอดเรียกเก็บทั้งหมด

เพราะว่าที่ร้านใช้ไฟเท่าเดิม
ตามปกติไม่ได้มีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติม

เอาบินสาม สอง สองสามเดือนที่ผ่านมา
ตั้งแต่กุมภาพันธ์มีนาคมจนถึงเมษายน

ค่ะ ไฟเรา
เราก็ไม่ได้พ่วงดีไม่ดีนะเดือน
เนี่ยไม่ได้เชื่อมอะไรเลยทุกที
ทุกเดือนเรายังมีเชื่อมนะ
เรายังมีเชื่อมเหล็กเชื่อมอะไรก็ยังหมื่นเก้า

มีแสนกว่า แสนเท่าไหร่คะ

เราจะให้จะทำยังไงต่อคือเอาไปให้เขาเช็คดูหรือว่ายังไง
ใช่คิดว่าจะเอาไปให้ทางทางไฟฟ้ามันดูให้ก่อนว่า
ผู้รับเหมามาไอ้นี่เราเปล่า

อยากให้เขาลองลองดูซิว่ามันเป็นยังไง
นี่เลยค่ะตามที่คุณวิริยาบอกนะคะ
บอกว่าอยากให้หน่วยงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
รีบดำเนินการมาตรวจสอบบินค่าไฟฟ้าให้โดยเร็ว

เพราะว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าไม่จ่าย
ตามช่วงเวลาที่เขากำหนดไว้เนี่ย
ก็ไม่รู้จะมีการตัดไฟเกิดขึ้นหรือเปล่า

ถ้าไม่มีไฟฟ้องไฟฟ้าใช้เนี่ยนะ

งไปเนอะ เดี๋ยวรอรอตรวจสอบนะคะว่างอกมาได้ยังไง
ว่าผิดพลาดตรงจุดไหนหรือเปล่า